ก่อนหน้านี้คือมันมีคำเตือนเหมือนกัน
บอกว่าถ้าผู้ใหญ่จะลงพื้นที่ก็ต้องระวังนิดหนึ่ง
ระวังอะไรคือเดี๋ยวคนในท้องถิ่น
เดี๋ยวผู้บริหารท้องถิ่นเขาต้องมาคอยต้อนรับมาคอยดูแล
แล้วแทนที่จะไปช่วยเหลือชาวบ้านก็กลับกลายเป็นว่าต้องมาต้อนรับอีก
ใช่นะครับซึ่งเรื่องนี้โฆษกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
นางนรมนพินโยสินวัฒน์นะฮะเปิดเผยออกมาว่า
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็สั่งให้ทุกหน่วยงาน
เข้าไปช่วยเหลือเยียวยาประชาชนอย่างเต็มที่
และยังคงเป็นห่วงพี่น้องประชาชนจากใจจริงนะครับ
เราได้ยินแต่ทางโฆษกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี

แต่คุณล่าสุดนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์
ให้สัมภาษณ์นะฮะเพราะว่านายกไปสัมมนาบุคลากรภาครัฐยุทธศาสตร์ชาติ
และให้สัมภาษณ์กรณีเสียงวิพากษ์วิจารณ์การแก้ปัญหาน้ำท่วมอย่างอารมณ์เสียว่า

วันนี้มีคำถามว่าทำไมรัฐบาลไม่เอาเงินไปให้ประชาชน
ละ ห้าพัน บาทเช่นน้ำท่วมทำไมไม่แจกเงิน
เพราะไม่มีเงินใช้ไม่มีเงินกินข้าว
แต่ถามว่ามันทำได้หรือเปล่าทำไมประชาชนถึงไม่เข้าใจเลย
และคนกลุ่มหนึ่งก็มาพูดต่อว่าจะต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้
เช่นว่าทำไมประชาชนเดือดร้อนนายกจึงไม่ใช้เงินหลวง
หรือไม่ลงพื้นที่ไปตรวจ
นายกพูดต่อว่าอะไรรู้ไหมคุณ อะไรกันนี่ประเทศไทย
ดังนั้นถ้าเราไม่ร่วมมือกันจะแก้ปัญหาไม่ได้
ประเทศจะเดินหน้าต่อไปไม่ได้ทั้งการสร้างความปรองดองปฏิรูป
ยุทธศาสตร์ชาติอะไรต่างนานาที่พูดไม่ได้ตำหนิใคร
แค่อยากชี้แจงให้ทุกคนเห็นว่าโจทย์ประเทศอยู่ตรงไหนอย่างไร
ก็มีการอธิบายชี้แจงส่วนที่ไม่ได้ลงพื้นที่หรือว่าอะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็พูดออกมานะครับเรื่องของการช่วยเหลือน้ำท่วม
ทำไมรัฐบาลไม่ออกไปช่วยทำไมนายกไปภาคใต้ไม่ไปอีสาน
ทำไมไม่ไปลุยน้ำซึ่งเป็นการสร้างความขัดแย้ง
ทุกคนจึงต้องช่วยกันคิดช่วยกันแก้ไขช่วยกันสร้างความเข้าใจ
ตอนนี้การบริหารจัดการน้ำมี หกสิบถึงเจ็ดสิบ หน่วยงานที่เข้ามาร่วมดูแล
และตัวผมเองนะฮะก็พยายามเต็มที่ในการที่จะประสาน
และทำให้เกิดการบริหารจัดการน้ำที่ดี

เรื่องของการบริหารจัดการน้ำด้วยเรื่องของการลงพื้นที่ด้วย
แล้วก็เรื่องของคนที่มาวิพากษ์วิจารณ์นายยกรัฐมนตรีด้วยนะครับ
นี่ก็เป็นล่าสุดแต่ว่ารัฐบาลก็จะจ่ายเงินเยียวยา

บ้านเรือนที่เสียหายบางส่วนจะช่วยเหลือตามความเป็นจริง

บ้านเรือนเสียหายทั้งหลังก็ช่วยเหลือ สองแสน บาทต่อหลัง
หากมีผู้เสียชีวิตครอบครัวจะได้รับเงินชดเชย

ขอให้ผู้ประสบภัยมั่นใจว่ารัฐบาลจะไม่ทอดทิ้งอย่างแน่นอนนะครับ
ก็ขึ้นหน้าจอให้คุณผู้ชมที่ประสบภัยได้เห็นกันชัดเลยนะครับ